คุณผู้ชมฮะเรื่องของเพื่อนบ้านด้วยแหละนะครับ
เพราะว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งผู้ชายเนี่ย
เขาก็นั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วก็เสียงดังพอสมควร
แต่ทีนี้บ้านอีกบ้านหนึ่งเขาไม่พอใจ

ใครมาเบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดังตรงนี้

บริเวณโรงงานไม้ไผ่ทำตะเกียบ
พื้นที่หมู่ห้าตำรวจบ้านปิน
ที่ก็รุดไปที่ตรวจไปที่เกิดเหตุนะฮะ
ที่เกิดเหตุพบนายสมเกียจขันตาอายุ สี่สิบห้า ปี
ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ลำคอหนึ่งแผล
อาการนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

ตัวผู้ตายคือนายสมเกียจพร้อมพวกอีกสี่คน
ก็นั่งดื่มสุรากันอยู่นี่แหละฮะตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
จากนั้นนายอนิรุธวงศวรรค์อายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
เขาเดินมาจากบ้านของนายอนิรุธเองที่อยู่ติดกัน

และนายอนุรุษก็เข้ามาถามกวนของนายสมเกียจ
บอกว่าใครเป็นคนเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์มันเสียงดัง
และจากนั้นแค่ถามนะฮะนายอนิรุธเนี่ยก็นี่หันหลังกลับ
ถามทิ้งไว้แค่นั้นแหละว่าใครเบิ้ลเครื่องเสียงดัง

แต่ปรากฏว่านายสมเกียจซึ่งเป็นผู้ตาย
แล้วก็นั่งอยู่ในวงเล่า
ถือเก้าอี้เข้ามาจะตีนายอนิรุธ
ทีนี้นายอนิรุธคงมีมีดพกอยู่ในตัวด้วยคุณ
วักมีดออกมาแทงสวนเข้าไปที่ลำคอ

ส่วนนายสมเกียจโดนแทงที่ลำคอได้รับบาดเจ็บสาหัส
เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ต่อมาตำรวจตามจับกลุ่มตัวนายอนิรุธได้

สอบสวนให้การนะครับว่าหลังกลับมาจากงานศพญาติ
พอถึงบ้านได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ก็เลยเดินเข้าไปถามกวนของผู้ตาย

แต่ไม่มีใครตอบ
เขาก็เลยหันหลังกลับแค่ถามไว้นะครับ
แต่ปรากฏว่าแค่หันหลังกลับไปเท่านั้นเอง
ถูกตีด้วยเก้าอี้จนเขาก็ล้มลง
จังหวะนั้นนะเขามองเห็นผู้ตาย
กำลังเงื้อมเก้าอี้จะฟาดเขาอีกรอบ
เขาก็เลยควักมีดพกในกระเป๋าออกมา
เขาอ้างแบบนี้เขาจะใช้ป้องกันตัวนะครับ
เพราะคิดว่าหากผู้ตายเห็นมีดคงจะหยุดเอามีดออกมาขู่

แต่ปรากฏว่าเป็นจังหวะชุลมุนแหละครับ
ก็เลยแทงเข้าไปที่ลำคอของนายสมเกียจนะฮะ
เขายอมรับว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะฮะ
ซึ่งผู้ตายกันหรือนายสมเกียจก็เคยเป็นคนงานของพ่อเขา
แล้วก็ยังกินอยู่ด้วยกันเลย
มีการซื้อเครื่องชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลัง
เอามาฝากนายสมเกียจคนตายตลอดเลย
เขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่านายสมเกียจ
แค่จะเอาอาวุธมีดขึ้นมาขู่แล้วก็ป้องกันตัวนะครับ

ภาระหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบก็มีอีกมาก
แล้วก็ต้องมาถูกดำเนินคดีนะครับ

แล้วก็วันนี้ตำรวจนำตัวนายอนิรุธ
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะ
ใช่ค่ะซึ่งมีความคืบหน้านะคะตอนประมาณ สิบเอ็ด โมง
คุณปรากฏว่าพ่อของนายอนิรุธเนี่ยนะ
เขาเดินทางมาเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม

แล้วพนักงานก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ

จะพาตัวนายอนิรุธ ไปทำแผนได้ไหมไปทำแผนได้ไหม

ไม่งั้นมันจะชุลมุน ใช่ค่ะพ่อบอกว่าตอนนั้น รุมประชาธรรมนะนะ
ตอนที่เกิดเหตุตัวพ่อกลับจากงานศพมาพอดี

ทีนี้เข้าไปดูเนี่ยเห็นว่านอนอยู่แล้ว
ทีนี้ตัวพ่อก็เลยไปถอยรถออกมา
แล้วก็ช่วยพาขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
พอมาถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าให้ไปเรียกญาติเขาเข้ามา

อนะครับทีนี้นะฮะสำหรับพ่อของผู้ก่อเหตุ

คือครอบครัวก็ไม่ใช่คนรวยมีเงินมีทองนะฮะ

ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปตามเวรตามกรรมนะครับ
ลูกชายนั้นจริงเป็นคนดีทำงานดี
แต่ก็มีใจร้อนบ้างตามภาษาวัยรุ่น
แต่ทั้งคู่นะคือคนก่อเหตุลูกชายนายอนิรุธเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คนที่ตายคือนายสมเกียจเนี่ย
จริงแล้วนะฮะไม่เคยทะเลาะกันนะ
ปกติก็ทำงานด้วยกันแต่ช่วงนี้มันหยุดงาน
เพราะว่ามีงานศพของหลานก็เลยหยุดงานได้ สองสาม วันแล้ว
ก็โอ้โหตกใจเหมือนกันที่ทราบข่าวนะครับ
ว่าลูกชายแทงนายสมเกียจจนเสียชีวิตนะครับ